คุณผู้ชมค่ะใจร่มกันสักนิดตา
บอกเลยว่าเห็นเวอร์ชันนี้แล้วแล้วก็มีตะลึงแน่นอน
จะเป็นใครนะคะไปดูกันในช่วง

Well well กระจกวิเศษบอกข้าเถิด
ใครงามเลิศในปัตภี

Oh my God!
ใช่ค่ะ นี่คือแน็กชาลีที่ฉันหลงรัก
โห เล่นแปลงโฉมเป็นสโนไวท์ได้สวยมาก
ความตากลมโตปากจิ๊ดจมูกจ้อย
สวยจนผู้หญิงนั้นน้ำตาซึมแล้วนะคะ
พ่อ